อะจากน้องลำไยหายทองคำมาต่อกันที่น้องยูกิหายทองคำกันบ้างดีกว่า

แล้วก็เป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียลนะโดยเฉพาะเรื่องหัวใจ
นี่มีหลายคนนะจับให้เจ้าตัวเนี่ยจิ้นกับน้องนินจาลูกชายของในห้างประจักรชัยไง
ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็เคยออกมาบอกแล้วนะว่าเป็นแค่พี่น้องกันแต่ว่าเหล่า เอฟ ซี เนี่ยก็ยังเชียร์ให้ทั้งคู่เป็นคู่จิ้น
จนมีกระแสข่าวว่าคุณพ่อคุณแม่ของน้องยูกิเนี่ยต้องคอยตามคุมเข้มกันเลยทีเดียวจ้า
งานนี้นะคะพอลูกทุ่งสาวหมอลำมาโชว์ร้องเพลงในบันเทิงไทยรัฐวันก่อนเราก็เลยต้องถามถึงประเด็นนี้นะคะ
น้องยูกิเนี่ยบอกว่าปกติแล้วเนี่ยนะพี่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาก็ไปไหนมาไหนด้วยตลอดทุกงานอยู่แล้ว
คือไม่ได้มาตามคุมเข้มอะไรพร้อมกับยืนยันว่ากับหนุ่มนินจาเนี่ยเป็นแค่พี่น้องกัน
เพราะอะไรรู้ไหมจ๊ะเพราะหนูยังเด็กอายุแค่สิบห้าเองจ้ะพี่จ๋า
ตอนนี้อยากทำงานหาเงินเพื่อสารฝันคือมีบ้านหลังใหญ่ให้กับครอบครัวก่อน
ลองไปฟังเสียงน้องยูกิกันดูค่ะ
รอบนอกไม่มีอะไรค่ะก็เป็นพี่น้องที่ดีค่ะ

ไม่ค่ะไม่ค่ะหนูยังไม่ได้มองเรื่องความรักอยู่แล้วค่ะ
เพราะหนูก็ยังเด็กอยู่ค่ะ มักไผบ่เป็นดอกค่ะ มักไผบ่เป็นดอกค่ะ
อยากทำงานอยากหาเงินให้ได้เยอะค่ะแล้วก็อยากมีบ้านค่ะ
อยากมีบ้านหลังใหญ่นี่คือความฝันตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะ
ยังไม่ได้เลยค่ะไม่มีเปอร์เซ็นต์ค่ะ
หาเงินไปก่อนค่ะ ซอยนี้ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ
เอาจริงคุณผู้ชมน้องดูลุคเป็นสาวเฉย
แต่ว่าเป็นเด็กที่มีความสามารถน้องแบบว่าไม่โฟกัสเรื่องความรัก
เพราะว่ามีความฝันที่ยิ่งใหญ่ก็คือการที่จะมีบ้านหลังใหญ่ให้กับพ่อกับแม่
แล้วพ่อแม่เขาไม่ได้มาตามคุมอะไรคือไปด้วยทุกงานแบบนี้อยู่แล้ว
เออนะคะก็ขอฝากผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการละกัน
เอ็นดูน้องด้วยละกันนะคะสำหรับนี่เลยยูกิไหทองคำ
เป็นพี่น้องใยกับยูใยกับยู

เอาให้มันซับซ้อนนะคุณ